สวัสดีครับกลับมาว่ากันต่อกับความมันของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมเอกชัยหรือว่าเอกกับชัยนะครับ
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
คู่แรกของการถ่ายทอดสดเนี่ยเคยซัดกัน

กียรติกำธร บูแหลกกับ

แทงเขาคือเจน
รบซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชื่อพมรบุญล้อมอายุสิบหกปี

ชกมาแล้ว ห้าสิบห้า ครั้งชนะ สี่สิบ แพ้ สิบห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนระฆังทองสิทธิ์อิติสุกโตที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินเจนลบหรือยอดวิชาซูจีบะหมี่เกี๊ยว
ชื่อประทีปขจัดโลคา อายุ สิบห้า ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์
ชกมาแล้ว ห้าสิบหก ครั้ง ชนะ สามสิบเจ็ด แพ้ สิบห้า ครั้ง เสมอ สี่ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรเสกสรรเหลี่ยมธนวัฒน์ที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
มุมแดงนะครับมีผู้กองแกละควรกดครับถอดมงคล
ขณะที่น้ำเงินมีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับขึ้นมาถอดมงคลครับ ครับ
ส่วนผู้ที่ทำหน้าที่บนเวทีครับ พันตำรวจตรีสัญญารัตนภัยวงศ์ครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ

พันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมอาวุธสุขมีแล้วก็อำนาจสายฉลาด
รูปร่างช่วงชกนี่สวยทั้งคู่เลยนะ
แดงแสงตะวันเกียรติกำธรมวยของหมวดแกรกกวนกรด
น้ำเงินเจนรบหรือว่ายอดวิชาซูจี
บะหมี่เกี้ยวของสุนทรเพชรเลื่อนชื่อค่ายนี่ดีทั้งคู่เลย
น่ารักทั้งคู่แล้วครับเกมของมวยคู่แรกในวันนี้ครับคุณผู้ชม

แข้งซ้ายสวยงามก็แข้งนี้
เจนรบเปลี่ยนชื่อนะเดิมยอดวิชา
ชื่อไม่ถูกฉลกเปลี่ยนเป็นเจนรบครับวันนี้

เอาละเบียดแน่นอนครับคุณผู้ชม
เหมือนเดิมทุกอย่างครับบรรดาพี่น้องแฟนมวยหู
โอ้ยมากันเพียบเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ

ถ้าถ้าเตะไปแล้วเกี่ยวได้แล้วขึ้นบนนี่ฟรีทุกคนนะครับ
เสียงดังฟังชัดนะถ้าอยู่ที่ในเวทีนะ
เปลี่ยนชื่อแล้วส่วนมากถูกฉลกวันนี้ถูกฉลกหรือเปล่าเนี่ย

วันนี้เป็นฝ่ายเดิน เจนลบเข่าขวาแทงไล่แขน
เอาอย่างนี้เกมวันนี้สนุกแน่นอนครับเบียดแน่นอน
ถ้ายกแรกใส่ใกล้แบบนี้ยาวพี่ป่า
ระวังดั้งจมูกเบี้ยวเลยนะโดนแบบนี้ แรงนะลูกนี้แรง
แรงแรงแรงนี่สอกกลับมาอีก โอ้โชว์เลยงงออกลูกงงเล็กน้อยแดง
น้ำเงินเจนลบซูจีบะหมี่เกี้ยวนะครับ
ถ้าเจนลบสัมภาวดีนั่นนักฟุตบอล

เคียงกันเลือดกำเดาไหลออกมาแล้วแดง

ดูดูงงยังตั้งหลักไม่ได้เลยแดง

เจนรบเปลี่ยนชื่อถูกชะโลกหรือเปล่า

ถ้าคู่แรกเฮียนนะท่านผู้ชมศึกยอดมวยไทยรัฐ

ยังตั้งหลักไม่ได้ครับ

ระบบการหายใจลำบากนิดนึงตอนนี้ ใช่

วุ่นวายกับมวยคู่แรก

กหมัด มาค้ำมายันหลวงพ่อยัน

หายใจก็ไม่ได้มองก็ไม่เห็น

หมดยกที่หนึ่ง

เจนลบหรือยอดวิชานี่สับสอกเข้าไป
ฝ่ายแดงแสงตะวันโดนนี่เลือดออกเลยครับ

นี่ครับตอนนี้ครับ ณณ โด่งครับ พี่เลี้ยง ลง

ให้เกียรติเดินทางมาชมมวยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

แสงตะวันกับแสงอาทิตย์ครับ
เคยชนะมาก็จริงแต่วันนี้โดนไปเยอะเหลือเกิน

ช่วงนี้ขอบพระคุณไปยังกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
น้ำเงินมาใหญ่ด้วยสิวันนี้เจนรบ

ไม่ได้นะ ยังดูยากแดงมันยังเครื่องไม่ติดด้วยเนี่ย
ลุ้นปลายว่าจะยุบหรือเปล่ามั่นคงหรือเปล่า
การยืนระยะของเจนรบเจอแข้งขวาแหมวันนี้เน้นหมัดเลยนะ
เน้นท่อนบนหมดเลยหมัดกระสอบมา
อาวุธคมใช้ได้เลยต้องเข่าล้วนแล้ว เอาละครับ

เริ่มเค้นมาดู

สุนทรอย่างนี้เสียหลวงอย่างนี้

ดูดิโอ้โหตีนขวาเตะขวาต่อยขวา
เนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวศอกมาอีกแล้ว

ยกสองนะแข้งขวาเตะบ้างครับแสงตะวัน
ดักแทงมันเล่นลูกสวยงามเนี่ย
ใช่แสงตะวันกันแม่ตีนขวานี่ยังออกได้ยังไม่ต่อเนื่องเลย
ถ้าออกต่อเนื่องได้แล้วสนุกเลยอะ
โอ้โหมันไม่ทันเลยวันนี้มาทุกมาอาวุธครบเลยเหมือนซุ่มมาเลยนะเนี่ย

ชกออกมาแล้วเป็นคนละคนเลยนะ

เข้าไปแล้วมันระวังไปหมดระแวงไปหมดเนี่ย
โอ้โหเจอไปหลายขนาดเลยนะไอ้เจ้าแสงตะวัน

กองแกะ ต้องซุกต้องเอาหน้าซุกหน่อยแล้ว

มีสิทธิ์เหมือนกันนะมันยังดื้อไม่เลิกนะครับแสงตะวัน

ดาพี่น้องแฟนมวยในเวทีเฮฮาแล้วครับ

แสงตะวันเนี่ยแหลมมาเฟี้ยวตลอด
ทะลุหลังทุกลูกเลยดูดิ

อันนี้ต้องต้องชมเชยว่าการมาครั้งนี้นี่มันเป็นคนละคนนะ

เจ็บปวดเลยล่ะครับแสงตะวันวันนี้
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนอาวุธทุกอย่างแล้วครับ
วันนี้มาโอ้ดูคำแทง
โอ้ลูกนี้แม่ถ้าเป็นชิงดำนี่เลิกเลย

โอ้โหมาแบบผิดฝาผิดตัวมาเลยวันนี้คึกคักเลย
ริงๆนะ ออกมาในรูปนี้นี่มันมอง ทรงมวยแต่ละไฟที่ผ่านมากับไฟนี้ต่าง ครับมวยคู่แรกเราครับผ่านมาแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
ทางด้านเจนลบนี่มาดูเหลือเกิน ต่อยหมัดซ้ายขวาเขาเต็มหน้า โอ้สับศอกครับ ทางด้านแสงตะวันนี่โดนไปหน้าสั่นเลย เนี่ยครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
คุณมานะผลทำโชคหรือณโด่งผลเจริญแล้วก็มีเสียชายครับ
ได้เดินทางมาชมมวยถึงขอบสนามครับ
ต้นเนี่ยพี่ชัยมุมแดงพยายามจะออกมาบวกศอก

ยัดไส้เข้าไปที่จุกเสร็จนั่นเฟ้อเริงเหม็นเปรี้ยวเหมือนกันนะ

ฝ่ายน้ำเงินนี่เจนรบนี่กระทุ้งเข่ากระ

ยังหาเวหาทางเข้าไม่เจอเลยนะ
แสงตะวันเกียรติกำทรแดงนะสองยกนี่ไปหลงเวง
มันก็เป็นเกมที่ไม่น่าอย่างแฟนมวยทางบ้านนี่โทรศัพท์เข้ามือถือผมมา

ป๋าโยท่าพระเนี่ยคุณคุณโอด คุณคุณคุณโอดโอดอยู่มินบุรี
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ตมินบุรีมันเป็นเป็นคนละคนเลยนะ
มันงงไปหมดเลยดูแดงน้ำเงินวันนี้มามั่นใจด้วยนี่ดู
ทั้งที่น้ำเงินนี่เคยแพ้นะ แพ้
แพ้แบบดูสู้ไม่ได้ด้วยนะ
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนรูปร่างหมดเลยนะ
แดงชนะได้วันนี้ก็เจ็บหน้าดู
เหลือในอย่างเดียวแล้วตอนนี้ต้องชิงออกตีนขวาแล้วจับในเลย
จับเนาจับในนี่ต้องระวังศอกด้วย ยังยัง
ยังยังมีลุ้นนะยังต้องว่ากันต่อ
น้ำเงินอย่าไปหยุดอย่าไปแผ่วนะ
ไม่รู้ว่าถ้าถอดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะ
ถอดหัวนี่แฟนมวยเปลี่ยนใจทันที

ถอดหัวถอดใจแฟนมวยก็เปลี่ยนใจ
มันแต่รับเยอะเหลือเกินนะแต่ละอย่างอาวุธแม่วันนี้
มาแน่นมาเนียนมาหนักทั้งสิ้นเลยนะ

สำหรับแสงตะวันนี่ต้องตีนขวาก่อนแล้วจับใน

สู้ดินโกงแทงแหลมเข้ามานี่สร้างความลำบากใจเลยเนี่ย
ลูกนี้แก้ไม่ตกกับแสงตะวันเนี่ยดูล็อกแบบนี้ล็อกอยู่ล็อกแน่นเลย

ต้องลุ้นกันต่อนะนี่มาถึงครึ่งทางแข้งซ้ายเตะ

แทงแทงยัดยัด

เฟี้ยวเลย สอกมาสลับอีก นี่
เจอศอกไม่ไหว รับเลย มาเยอะ เลย พอเลย กรรมการ
มัดเท้าเข่าศอกข้าขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวต้องยุติเลยนะ
ยอมรับกับการมาของฝ่ายน้ำเงินเลยนะวันนี้นะ โอ้มาร้ายกาจจริงๆครับ
เหลือร้ายร้ายเหลือจริงๆเจนรบซูจีบะหมี่เกี๊ยวเปลี่ยนชื่อแล้วแม่มันถูกโฉลกจริงๆ
ดูภาพช้าก่อนเลยเดี๋ยวโดนยังไง ต้องต้องติดตามผลงานของนักมวยรายนี้ต่อไป
โอ้โหน่ารักมากเลยวันนี้ดูตีนขวาแม่นด้วยเตะขวาต่อยขวามีศอกสลับ
มีเข่าในโก่งแล้วแทงแหลมเฟี้ยวมาเลยเตะกระเด้งกระดอนเลย เนี่ยดู หรือมันจะเกี่ยวกับน้ำหนักหรือเปล่า
เป็นไปได้ นะน้ำหนักนี้ ครั้ง ที่แล้วแล้ว มาไปบีบมันเยอะหรือเปล่าปล่อยมันสบายสบาย
พอปล่อยแป๊บเดียว แล้วแบบนี้นะแป๊บเดียวเดี๋ยวร้อยสิบสอง ร้อยสิบสาม สิบห้าไป แรงเลย
โตด้วย ใช่เด็กกำลังโตกำลังใหญ่เลยสวยงามครับคู่แรกนะครับ
แสงตะวันเกียรติกำธรแพ้ทีโกเจงรบสุจีบะหมี่เกี๊ยวไปในยกที่สามเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ